อีกกลุ่มหนึ่งโอ้โหแล้ววัยรุ่นยกขโยงกันมายี่สิบคนนะคุณผู้ชมฮะ
ไปไปมามาเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเราได้วงจรปิดมาใหม่ด้วยครับ

ใหม่รับมาระงับเหตุ มีคนเจ็บสองคนเป็นผู้ชายอายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นี่แหละ เขาบอกว่าเขาโดนมีดฟันครับ คนแรกเนี่ยโดนฟันเขาที่แผ่นหลังที่หัวแล้วก็เบ้าตาฟกช้ำไปด้วย อีกคนนึงครับคนที่สองเนี่ยมีรอยแผลที่แขนซ้ายครับส่วนคนร้ายน่ะพอก่อเหตุปุ๊บก็ขี่มอเตอร์ไซอืมค่ะ ค์
คืออันนี้เราก็ตามข่าวกันมาแล้วก็จะเห็นคลิปเมื่อสักครู่ที่เปิดให้ดูเนาะ เออแต่ทีนี้มันมีคลิปใหม่ด้วยใช่ไหม ค่ะ อ่าใช่แล้วฮะมีคลิปใหม่คุณผู้ชมฮะ เป็นวงจรปิดหน้าโรงพิมพ์จุดเกิดเหตุเลย จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเล่นสเก็ตบอร์ดกันแล้วก็นั่งหลบฝนอยู่บริเวณหน้าร้าน มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงนะ ก่อนวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งครับจะขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนพระปกเกล้า แล้วก็จอดเออ ค่ะ อยู่จากนั้นกลุ่มวัยกลุ่มวัยรุ่นชายประมาณยี่สิบคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไม่นานนักนะ

โรงพยาบาล เจ้าของโรงพิมพ์ณจุดเกิดเหตุนี้ครับ เล่าว่า หน้าร้านของเขาเนี่ยตกกลางคืนทีไรมากันละกลุ่มนักเรียนแล้วก็วัยรุ่นมานั่งเกาะกลุ่มกันฮะมา กันเป็นประจำแต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ครับเพราะว่าเขาเองดูภาพยังตกใจเลย อะโอ้โหรอบนี้ทำไมมัน เล่นกันหนัก ขนาดนีเออ เขา ว่าไง ค่ะค่ะ มันก็ ตอนวัยรุ่นนะเนาะ มันถ้าตอน ดึกถ้ากินเหล้ากันมันคงจะ มีห้องแต อืม้
หกโมงหกโมงถึงทุ่มเนาะ เขาจะมากินกันเตื้อ แต่ตอนดึกที่หลังจา

แต่ก็ถ้าเกิดแบบเมื่อวันนี้ก็กลัวนะแต่เมื่อคืนนี่ก็ต้องแบบ แล้ววันนี้มีปัญหา

ไปตีกัน แต่ว่าหันกล้องก็ตกใจนะเจ้าเนาะ

วัชชัยท่านบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะท่านก็สั่งลูกน้องเลย

ว่าใครก่อเหตุบ้าง อีกไม่นานครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะติดตามตัวคนร้ายทั้งหมด
มาดำเนินคดีได้แน่นอนฮะนี่ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่ท่าน
ลั่นไว้ละลั่นวาจาไว้แล้วนะฮะ โอ้โหอุกอาจมาก ค่ะ